ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
และเพลงที่ห้านะครับมูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ
คุณยิ้มอาสยามร้อง
ร้อง

ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร

จากการเช็คแล้วนะครับ
ร้องผิดก็ยังยิ้มอยู่นะครับ

ฟักแต่ว่ารักจริงใจ

ก็เป็นเพลงจากนักร้องค่ายเดียวนะ

ชื่อว่าแรงไม่เปลี่ยนปลั๊ก

เป็นผลงานใหม่ที่วางตลาดเมื่อประมาณเดือนตุลาคม

นะครับดนตรีโดยคุณโป้งสุรกิจ

ข้ามรางไปขาเห็นไหม นุ้ยดึงออกมา อ๋อ คุณนุ้ยก็ไปห้ามไม่ทัน ไปดึงออกไม่ทัน ไม่
ของพ่อนะเดินอ้อมไปหลังฉากเลย เอาล่ะถึงร้องผิดแต่ก็ไม่เป็นไร นะคะวัน ครับ

คุณยิ้มอาสยามนะคะ ขอบคุณมากครับ

ก็ต่อมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะวันนี้ได้มาถึงเพลงที่สี่
ตอนนี้ได้ไปแล้วสี่หมื่นนะครับตอนนี้ยังไม่ผ่านเพลงที่ห้า
ก็ต้องมาต่อกันในวันพรุ่งนี้
เวลาหมดแล้ววันนี้นะคะ
พรุ่งนี้ก็ยังเหลือ คุณอุ้มนะครับเหลือคุณรุ่งเหลือหนุ่มต่อจว
ได้เพลงที่ห้าเพลงที่หกเพลงที่เจ็ด
เพลงที่เจ็ดถ้านุ่มต่อจวทำได้หนึ่งแสน

อะไรอะ ต้องรีบสวิงเลยอะฮะ
เงินไปช่วยคนหูไม่ปกติ หูไม่ปกติ
ก็มาติดตามกันได้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
รายการร้องได้ให้ร้านก็ต้องขอขอบคุณศิลปินทุกท่านนะครับ
ที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ
มาติดตามร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาห้าโมงเย็นนะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ

เหมือนมีคนตามอยู่ตลอดเวลา

ผมกับลุงสุริยาเนี่ยกับอุ้มเนี่ย ตาลอยใจลอยคุณดูตาเนี่ย
มันลอยว่ากูจะโดนเพลงอะไรวะ
โอ้กิ้งก่าไปแล้วกิ้งก่าไปแล้ว อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยว
ไปยมมาบาลไม่สงสา

แต่ถ้าไม่มีเนื้อร้องเต้นเนี่ยมั่วแน่นอน
ก่อนฟังเพลงอินโทรใช้ตัวช่วยเลยไหมคะ
เสียงสั่นเลยนี่มันตื่นเต้นมากครับ
เมียจับได้ผมมีเด็กอีกนะ